เป็นภาพหาดูได้ยากและเป็นภาพที่สวยด้วย

เห็นแวบแรกคุณคิดว่าเป็นภาพที่ถ่ายได้จริงหรือไม่ครับ

มันเกิดขึ้นได้จริงนะคุณ

กราฟงกราฟิกตัดต่อแน่
แต่นี่คือภาพความสวยงามของพระธาตุดอยสุเทพ
ในมุมมองที่แปลกและแตกต่างออกไป
ภาพนี้ถูกแชร์ลงในแฟนเพจชมรมคนรักมวลเมฆ
คือภาพนี้ถือว่าเป็นฝีมือเลยนะ
ฝีมือการถ่ายภาพของดรวีรเดชทองสุวรรณ
ท่านเป็นอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเงาของพระธาตุดอยสุเทพ
ที่ปรากฏบนม่านเมฆกลางเมืองเชียงใหม่

เมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง

เราเทียบให้ดูนี่พระธาตุดอยสุเทพ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไม่บ่อยครับ
ถ้าเมฆไม่ลอยไม่มาแบบเป็นผืนใหญ่นะ

ไม่สามารถถ่ายหรือมองเห็นออกมาเป็นแบบนี้ได้นะ

จากมุมภาพและความสวยงามราวกับว่ามันเป็นปฏิหาร
หลายคนสงสัยเอาจริงมันตัดต่อเปล่า

เรื่องนี้ทางรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ
ท่านเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬานะฮะ

เขาบอกว่าดูจากเงามันสะท้อนบนเมฆแบบนี้
ไม่ใช่ภาพที่แบบว่าปฏิหารอะไรหรอก
แต่ว่าเป็นเงาของตัวพระธาตุที่โดนแสงสปอร์ตไลท์
ส่องไปกระทบ กับเมฆที่ ลอยต่ำที่อยู่เหนือท้องฟ้า เชียงใหม่ สวยอะ ค่ะ
ทำให้มองเห็นเงาของพระธาตุได้
ที่เมฆมันจะลอยต่ำใช่ไหมคุณชิสานางฟ้าพยากร ใช่ค่ะ

แล้วมันประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่แสงมันมาในลักษณะแบบนั้นพอดี

ซึ่งคนที่ถ่ายต้องมีฝีมือด้วยนะ